เตือนไว้เลยละกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชายก็ตาม
ถามพี่ก๊อฟอย่างนี้ดีกว่าคิดว่ารักแท้ยังมีอยู่จริงไหมคะ?
ผมว่ามี ถ้าเราหามันเจอ มี
ถ้าเราหามันเจอซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เราก็ต้องหากันดีค่ะ
คือเดี๋ยวนี้มันมีพวกแอปพลิเคชันมีเว็บไซต์ในการหาคู่ไปเดทกัน
แต่มิจฉาชีพก็ใช้อาศัยช่องทางแบบนี้ในการหลอกลวงเหยื่อนะคะ
ล่าสุดค่ะมีเหยื่อเป็นพยาบาลสาวใหญ่คนนึง
พูดคุยคบหากันจนสนิทสนมจนมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
แต่สุดท้ายถูกทำร้ายถูกลักพาตัว
ถูกบังคับให้กดเงินเกลี้ยงบัญชีเลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าโชคดีจริงที่ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้ว
ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงคำรับสารภาพของคนร้ายรายนี้กันก่อนค่ะ ตีที่ไหน ตีที่ขาที่อะไรเนี่ยครับ แล้วทำอะไรอีกใช้อะไรตี อืม ต้องพาเขาไปที่ไหนบ้าง ไม้ครับ พาไปที่โรงแรมที่บ้าน
นี่ค่ะผู้ต้องหาที่ดูแล้วหน้าตาดูเหมือนไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะ

ดูเป็นคนใจดีดูเหมือนดูเหมือนใช้คำนี้แล้วกันนะ
คนนี้คือนายเอราวันคุมภวิพาทอายุห้าสิบสามปีแล้วนะคะ
ถูกจับตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งในอายุทยาค่ะ
ตำรวจก็ไปยึดได้เงินสดจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
โทรศัพท์มือถือห้าเครื่องสมุดธนาคารค้อนด้วยนะคะ
นายเอราวันคนนี้ก่อเหตุก็คือล่อลวงผู้หญิงผ่านเว็บไซต์เดทอย่างเงี้ย หกรายแล้วนะคะ อืม

ไม่ใช่คนแรกก่อเหตุแบบนี้มาหกรายแล้วค่ะ
พฤติการก็คือไปแชทเข้าไปในเว็บไซต์ไทยเดตติ้ง แล้วก็หาเหยื่อ อืม
เสร็จแล้วก็แชทพูดคุยกันหล่อลวงเขาใช้เวลาเหมือนกันนะ
อย่างรายนี้ที่ว่าเป็นพยาบาลเนี่ยพูดคุยกันไปมาหาสู่กันอยู่เจ็ดเดือนนะ

สนิทสนมกันเออจนเชื่อใจกันแล้วถึงลวงเขาไปข่มขืน

ล่าสุดอย่างที่บอกก็คือเป็นพยาบาลวัยห้าสิบแปดปีชาวนครราชศรีมาค่ะ

ลูกชายของพยาบาลคนนี้เขาไปออกประกาศตามหาแม่
แม่เขาหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบสามธันวาคม

หายไปเลยพอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าเอ๊ะมีการกดเงินสดออกจากบัญชีของแม่เนี่ย

เออแล้วกดเงินออกไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทซึ่งมันเยอะผิดปกติ

ก็เลยกลัวว่าแม่อาจจะถูกลักพาตัวแล้วเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น

ตำรวจเขาก็ตามตามตามจนได้เบาะแสของนายเอราวัน
แล้วก็ไปตามจับตัวได้นี่แหละค่ะ
นายเอราวันก็รับสารภาพนะคะว่า
อย่างที่บอกนัดเจอพูดคุยกันมาตลอดกว่าเจ็ดเดือนเลยนะคะ
จากนั้นออกกลอุบาย
บังคับข่มขู่พาตัวผู้เสียหายออกจากบ้าน

พาไปเปิดโรงแรมนอนที่สระบุรี

ให้ดูน่าเชื่อถือไงดูไม่มีพิษไม่มีภัย วันรุ่งขึ้นบังคับให้เอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินที่ตู้ในปั๊มน้ำมันปตท.
พื้นที่ตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากนั้น พาตัวเลงไปที่สมุทรสาคร
แล้วเอาค้อนเนี่ยค่ะตีเขาจนได้รับบาดเจ็บแล้วไปปล่อยเขาทิ้งเอาไว้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
จากนั้นพีคกว่านั้นนี่ว่าแย่แล้วนะจากนั้นขับรถกระบะคันเดิม
พาลูกชายสองคนไปหาเหยื่ออีกคนนึงค่ะ โอ้โหแสดงว่าลูกชายนี่ก็ก็รู้เห็นเป็นใจด้วย
ไม่แน่ใจว่าลูกจะรู้ไหมหรืออย่างไรแต่ก็คืออย่างที่บอก
หลังจากเอาค้อนทุบผู้เสียหายที่โคราชแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่ร้านอาหารในสมุทรสาครแล้ว
ขับรถไปหาผู้เสียหายอีกคนในอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนนี้ก็รู้จักผ่านไทยเดตติ้งอีกเหมือนกัน
แต่รู้จักได้แค่สองสัปดาห์เพิ่งเริ่ม

แล้วก็ยังไม่ได้ข่มขู่เอาเงินด้วย
ก็อ้างบอกว่าเออพอดีแวะไปหาญาติที่อำเภออุทัย

สุดท้ายตำรวจก็ตามรวบตัวเอาไว้ได้นะคะ
แล้วตำรวจเขาก็บอกเลยว่าถ้าใครที่เคยโดนอะไรแบบนี้

ก็มีผู้เสียหายอีกคนจากหนองบัวลำพูค่ะ
เห็นข่าวนี้ปุ๊บอุ้ย มาเลย
เออเขาก็เลยติดต่อลูกชายที่ตามหาแม่

บอกว่าเนี่ยเขารู้จักนะผู้ชายคนนี้

ให้ไปหาที่บ้านเหมือนกันเลยที่ตลาดน้องมนต์

ทุบตีเขาข่มขืนเขา
ไม่ยอมให้เขากลับบ้านเป็นเดือนเลย

เอาไปใช้ก่อเหตุคนต่อไปนี่แหละ
โหพีคไหมล่ะ
แล้วประเด็นก็คือว่า เธอเองก็ต้องจำใจไปออกรถให้
ใช้ชื่อตัวเธอเป็นการออกรถด้วยนะ
เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเธอไม่ทำตาม
ก็จะถูกทำร้ายถูกทุบถูกตี
ไม่ยอมให้ใช้โทรศัพท์จนเธอต้องหนีออกจากห้องเช่า
ที่ผู้ต้องหาพาไปกักขังในจังหวัดชนบุรี
แล้วถึงได้ไปแจ้งความที่สพแสนศุกร์แต่ว่าคดีไม่คืบหน้า
มาเห็นข่าวนี้แหละค่ะว่านายเอราวันถูกควบคุมตัวได้

ก็เลยเดินทางไปชี้ตัวที่สพพระนครศรีอยุธยาเลย
ล่าสุดพยาบาลสาวโคราชนะคะก็เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจแล้ว
แล้วก็ชี้ตัวผู้ต้องหาแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายให้ฟังด้วย
ตอนนั้นเราทำร้ายร่างกายไงพี่ ก็ใช้ค้อนตีศีรษะ อืมแล้วไงต่อพี่ อืม แล้วก็แขน ขา แล้วก็ ท้อง กระแทกท้อง ค้อน ใช้ค้อนหรือใช้อะไรพี่ ค้อนเหล็กค้อนอะไรครับ
ด้ามค้อน ด้ามเป็นไม้ ด้ามเป็นไม้

ยัดบัตร เอ ที เอ็ม เขาโกรธ ใช่เขากดเงินกดเงินไม่ได้ อืมเขาโกรธใช่ไหม เขากดกดเงินไว้ได้ใช่ไหม
เอาหัวค้อนตีเข้าไปที่ศีรษะเขา
แล้วเอาด้ามค้อนกระแทกเข้าไปที่ท้อง
คือหน้าตาดูไม่ได้เป็นคนแบบ
แต่ประวัตินี่คือแบบขอโทษนะคุณผู้ชม
ทำไมทำไมชั่วได้ขนาดนี้นะแล้วทำมาแล้วหลายหลายคน
ซ้ำแล้วซ้ำอีกคนเราดูที่หน้าตากัน

อย่างที่อ่านจังหวัดไปเนี่ยสมุทรสาครสระบุรี

นะคะก็เตรียมที่จะติดตามในทุกพื้นที่
แล้วก็ตั้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ถ้าใครที่ดูข่าวเราอยู่นะ
แล้วจำได้ว่าเอ้ย ฉันเคยโดนคนนี้หลอก
ฉันรู้จักคนนี้เคยมาก่อเหตุแบบนี้เหมือนกัน

รีบไปแจ้งความในพื้นที่ที่ถูกก่อเหตุได้เลยนะคะ
จะได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้เอาให้หนักเอาให้หลาบจำ
ผมว่าน่าจะมีผู้เสียหายมากกว่านี้นะฮะ
คุณผู้ชมเขาว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ

เรารู้จักคนง่ายมันก็หลอกเราง่าย
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าการไปเจอในโซเชียลมันเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไป
มันจะเป็นคนไม่ดีเสมอไปคนที่เขาสมหวังก็มี
มันมีเพียงแต่ว่าคือทุกวันนี้เราไว้ใจคนลำบาก

เนี่ยเขาใช้เวลาตั้งเจ็ดเดือนไปมาหาสู่กันจน

นะฮะระวังกันด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
เดี๋ยวนี้รู้จักกันง่ายขึ้นก็ทำให้เราโดนหลอกกันง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ